ร้านโทรศัพท์มือถือที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะถูกโจรเจาะฝ้า
โรยตัวลงมาขโมยโทรศัพท์ไปสี่สิบเครื่อง
นึกว่าหน่วยนึกว่าหน่วยสวาสตร์โรยตัวโรยตัวลงมา
นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วยังขโมยกระปุกออมสินของลูกสาวเจ้าของร้านไปด้วย

บันทึกภาพคนร้ายไว้อย่างชัดเจนนะคะ
เสื้อแขนยาวสีเขียวมีผ้าสีน้ำเงินคลุมศีรษะยาวลงมาปิดบังใบหน้า
พฤติกรรมของเขาในกล้องก็คือกำลังลื้อค้นทรัพย์สินภายในร้าน
คนร้ายได้ไปได้ไปหลายอย่างนะคะโทรศัพท์มือถือเนี่ยตั้งสามสิบแปดเครื่อง
แล้วแต่ว่ายังไม่รวมโทรศัพท์มือถือตัวโชว์อีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด เครื่อง
นอกจากนี้นะคะยังขึ้นไปรื้อค้นทรัพย์สินในห้องนอนอีก
ได้กระปุกออมสินไปสี่ใบ
กระปุกออมสินนี่เป็นกระปุกออมสินของลูกสาวเจ้าของร้านนะคะ
แหวนทองน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวง
รวมทรัพย์สินทั้งหมดที่คนร้ายได้ไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
สถานที่เป็นตึกสองคูหาสามชั้น
คนร้ายปีนขึ้นไปบนหลังคาอยู่ที่หลังร้าน
จากนั้นก็เข้ามาเจาะฝ้าแล้วก็โรยตัวลงมา

เจ้าของร้านก็คือนายสุดเขตชื่นบานเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่คนร้ายก่อเหตุพาครอบครัวออกไปเที่ยว
ก็เลยทำให้คนร้ายก่อเหตุได้อย่างสะดวกค่ะ
ด้านลูกสาวของเจ้าของร้านนะคะที่ถูกขโมยกระปุกออมสินไปเนี่ยนะคะ
อยากให้คนร้ายนำกระปุกออมสินมาคืนให้ด้วย
เพราะอุตส่าห์เก็บออมเก็บเงินใส่กระปุกออมสินทุกวันเลยค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ กระปุกออมสิน สี่ค่ะ คะ เหรอกี่ใบลูก แล้วหนูอยากจะบอกคนร้ายยังไงบ้าง อยากบอกคนร้ายให้เอามา
ตำรวจภูทรศรีราชาคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของคนในร้านเป็นอย่างดี
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่นะคะโดยเฉพาะกองพิสูจน์หลักฐาน